อาคมก็คือการกินเสกใบมะขาม

ออกมาเป็นตัวต่อตัวแตนแบบเป็นฮะ
แต่ว่างานนี้ปู่ฤทธิ์น่าจะมีงานเข้าแล้ว
แต่ว่าไปย้อนดูอิทธิฤทธิอาคมก่อนฮะ

บ่ายสองห้าสิบห้านาที อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย

ใครจะเช่า สามพัน เป็นอย่างน้อย

โอ้โหทึ่งมากกับอิทธิฤทธิปฏิหารรอบนี้
หลวงปู่ฤทธิเดชกันตะวันโนสำนักสงฆ์พุทธนิมิตัง
อยู่ที่ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพ

ลูกศิษย์เรียกว่าหลวงพ่อไม้เท้านาคราช เหรอฮะ

โกหกก็คือหลายคนบอกว่าท่านเป็นนักแสดง

ท้าเดิมพันหากใครทำได้แบบนี้
เอาเหล็กในตัวต่อตัวพึ่ง
ออกมาแล้วไปอมมันได้โดยที่มันไม่ตาย

โซเชียลมีเดียก็ไม่มีใครกล้ารับคำท้าฮะไป

อย่างที่บอกไว้ว่าท่านดังทะลุไปเรียบร้อยแล้ว

โซเชียลมีเดียนำเสนอข่าวนี้ไป

ก็เพราะท่านเจ้าคณะอำเภอศรีเทพ

มาพร้อมกับพระอุปชาของหลวงปู่ฤทธิ์

พอมาเพื่อที่จะมาเจรจากับหลวงปู่ฤทธิ์

คุยกันว่านี่คือการเหมือนอวดอุตริ

เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้
ท่านเจ้าคณะอำเภอศรีเทพเนี่ย
ท่านก็เลยบอกว่าหลวงปู่ฤทธิ์ต้องยุติ
การกระทำแบบนี้โดยทันที

ที่จะยุติพฤติกรรมดังกล่าวนี้นะฮะ

ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าหลวงปู่ฤทธิ์อยู่ไหน
หายตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เรื่องนี้

หลวงปู่ฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์จริง
สุประโชคคุณพูดว่าอะไรนะที่หลวงปู่ฤทธา

เดี๋ยวผมทำให้ดูถอดเหล็กใน

ถอดเหล็กในพึ่งและทำเหมือนหลวงปู่ฤทธิ์เลย

นี่คือการท้าทายเชิญชมด้วยตาท่าน
พิษก็แล้ว จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแค่จับแมลงชนิดนั้นเนี่ยจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้ามีพิษเนี่ยก็แค่จับเอาพิษ
มันออกเท่านั้นเองแล้วก็ใส่ปากเก็บไว้ที่ปากหรือว่ากระพุ้งแก้มหรือว่าตรงไหนก็ได้ ถึงเวลาก็แค่อ้าปากแล้วก็ดันให้มัน
ออกมาจากปากแค่นั้นเอง หลายคนบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนความเชื่อส่วนบุคคลของผมคือการกระ

มันคือการหลอกลวง ยิ่งตัวเองเป็นพระสงฆ์ด้วยเนี่ย การกระทำแบบนี้เข้าข่ายปาราชิกเลยนะ ผลก็ ปรากฏว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่อง ยาก ทำไมอย่างนี้นะฮะก็คือ เขาเอาเหล็กในออก

เรื่องแรกก็คือเอาเหล็กในออกได้

แต่นี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองคือ

ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมีอิทธิฤทธิใดทั้งสิ้น
อันนี้คือการทำคลิปเรียนแบบ
ซึ่งใครก็สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้เหมือนกัน
ไม่ต้องเป็นอิทธิฤทธิดั้งเดิมโบราณแต่ประการใดครับ